ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปหาเรื่องหาราวกับเด็กวัยสิบห้าปี
ก็มีคนลงคลิปเอาไว้บอกอยากจะตามหาตัวอยากให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยช่วยดำเนินการให้หน่อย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

แต่มาวันในคลิปเนี่ยคือวันที่สามเจออีกเจอผู้ชายคนนี้มาโวยวายลักษณะเหมือนเมาด้วยนะครับคือน้องเขาโดนแบบนี้ทุกวันเนื่องจากบ้านอยู่ในนี้ต้องผ่านมาแถวนี้แล้วก็มาเจอผู้ชายคนนี้ อ่าเขาก็เลยส่งคลิปไปทางเพจดัง เอาเป็นลงโลกโซเชียลอยากให้ทางหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการให้หน่อย อืม ค่ะ อ่าส่วนพี่ผู้ชายในคลิป นี่ที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะ คือถ้าอยากชี้แจงข้อเท็จ
ยังไงก็บอกมาได้นะครับ เผื่อมันจะมีอีกมุมนึง เพราะมุมเนี้ยเราจะเห็นต้นทางเป็นลักษณะแบบนี้ อืม นะคะ ใช่ค่ะ